พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของความบังเอิญหนุ่มแกรปรายหนึ่งค่ะ
กดรับงานไปเลยปุ๊บซื้อของปั๊บไปที่ถึงร้านไปถึงบ้าน
ปุ๊บเอ้าบ้านตัวเอง
คนที่สั่งเมียตัวเองค่ะ

เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ

อย่าเข้ามาค่ะ
บาทจะได้ตังค์ไหมเนาะคุณเพ่
เออเลือกรับงานยังไงเนี่ย

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับ